ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปตลอดเที่ยวกันดีกว่านะครับ
เพราะว่ามีคุณผู้ชมที่ดูอยู่จังหวัดนี้

นั่นก็คือจังหวัดที่มีแต่รักจริง

มีรักเต็มไปหมดไม่รู้ว่ามีรักยังไง

จังหวัดริงจักจักแห่รักจริง
เฮ้ยจังหวัดลบบุรีพาม
คุณเล่นทำเสียงเองหมดแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไว้ทำไมเนี่ย
ไปแย่งหน้าที่เขาทำไมเนี่ย
มุกนี้น้องเขาเขียนมาอยากให้เล่น

ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
และเราจะพาไปเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวไทยภวร
ที่จังหวัดลบบุรีน่าสนใจขนาดไหน

สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยพวน
กันที่ตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
โอ้โห หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะมาถึงถิ่นทั้งที
ก็ต้องมาเยือนยังสถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์
และความเป็นมาของชาวไทยภวรที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ที่นี่เขารวบรวมวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวไทยภวร

ไม่ว่าจะเป็นเรือโบราณ
นางกวัก เครื่องใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เครื่องแต่งกายของทั้งผู้ชายและผู้หญิง
รับรองเลยค่ะว่าถ้าเข้ามาที่นี่แล้ว
จะได้สัมผัสถึงความเป็นไทยพวนอย่างชัดเจน
เดินเหนื่อยกันแล้วก็ต้องพักเติมพลังกันสักหน่อย
โอ้โห หิวหิวแบบเนี้ย
ก่อนจะลงมือก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ
อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อหมู
ตามมาด้วยแคบหมู ใบขี้เหล็ก น้ำปลาร้า ใบยะนางคั้นสด
แล้วก็พริกแกงที่ทำมาจากกระชายพริกแห้งตะไคร้หอมแดง
เตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็ลงมือกันเลย
เริ่มที่ตั้งน้ำให้เดือดและใส่น้ำใบยะนางที่คันเตรียมไว้ลงไป
ตามด้วยใบขี้เหล็ก คนคนคนให้เข้ากัน
รอน้ำเดือดอีกครั้งก็เติมพริกแกงและเนื้อหมู
แล้วชูรสความอร่อยด้วยน้ำปลาร้า
ปิดท้ายด้วยแคปหมูกรุบกรอบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าสูตรของชาวไทยภวรเขาไม่ใส่กะทิกันนะคะ
เห็นแบบนี้โอ้โหน้ำลายไหลอะอยากจะตักแกงขึ้นมาซดเลยทีเดียว
แล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เที่ยวใหม่ๆ ในตลอดข่าวนะคะ
เอาล่ะก็ไปเที่ยวกันได้แบบนี้ตลอดข่าวเช้านี้ของเรามีมานำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ ถูก